ดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับกรณีที่อดีตดารานักแสดงร่วมกับพวกเนี่ย
อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ปปส บุกเข้าไปในอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์เข้าไป รีดทรัพย์ ครับ ใช่ฮะ
ตอนแรกก็ปฏิเสธอยู่หรอกคุณผู้ชมแต่ว่าแหมภาพวงจรปิดเนี่ยมันมันชัดซะจริงๆนะคะ
ชัดจนรู้หมดเลยว่าใครเป็นใคร ตอนนี้ถูกฝากขังเรียบร้อยแล้วเพราะว่าไม่มีญาติมายื่นประกันตัวด้วยนะคะ
ก็เข้าเรือนจำไปเรียบร้อย แล้วก็เห็นบอกว่ารับสารภาพกันหมดแล้ว โดยบอกว่าทำเพราะว่าอยากได้เงินไปใช้จ่ายค่ะ ครับครับ
พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ออกมาแถลงคดีที่กลุ่มผู้ต้องหา ได้แก่นายวีรชัยศรีวณิกวันนึกกุลหรือว่าหนอ อดีตนักแสดง นายศิวัฒน์หล่ำศรีและนายณรงค์ฤทธิ์ทองพันธ์
ร่วมกันแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปส.
และใช้ปืนข่มขู่รีดทรัพย์เจ้าของร้านแต่งรถจักรยานยนต์ย่านสายไหม เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
โดยพลตำรวจโทชานเทพบอกว่าผู้ต้องหาทั้งหมดรับสารภาพว่าเป็นบุคคลในภาพจริง ก่อเหตุเพราะหวังเพียงทรัพย์สินเอามาใช้จ่าย
ส่วนเหตุผลที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ปปสก็เพราะว่าไม่ชอบกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด และอยากที่จะช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตัดตอนขบวนการนี้ออก ครับ
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มีเจ้าทุกข์มาร้องเพิ่มที่เกิดขึ้น สี่ พฤศจิกายน ในพื้นที่สน.คณะยาวเนี่ยนะคะ กลุ่มผู้ต้องหาปฏิเสธค่ะ
ด้านพนักงานสอบสวนตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานแล้วก็คาดว่า ทางกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยน่าจะเคยใช้อาวุธปืนจริงในการก่อเหตุด้วยแต่ตอนนี้ยังหาของกลางไม่พบนะคะ
มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องบางส่วนต้องพูดคำนี้หรืออะไรก็แล้วแต่
ด้านผู้เสียหายที่เคยถูกกลุ่มผู้ต้องหาข่มขู่รีดทรัพย์
ที่เมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนนะคะ
เขาก็มาชี้ตัวยืนยันผู้ต้องหาด้วย

วันเกิดเหตุเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์อยู่
อยู่กลุ่มผู้ต้องหาขับรถยนต์
แล้วก็ลงจากรถมาถามชื่อเกียรติศักดิ์หรือเปล่า

ล็อกตัวใส่กุญแจมือไพ่หลัง
ลากขึ้นรถแล้วอ้างบอกว่าเป็นตำรวจ

หากไม่อยากถูกดำเนินคดีข้อหายาเสพติด
ทั้งที่ตัวเขาเองเขาบอกเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย

จากนั้นก็ปล่อยตัวลงจากรถ

เขาขึ้นรถมาพออยู่บนรถแล้วรถเคลื่อนที่แล้ว

อะไรอย่างเงี้ยบอกคือการล็อกกุญแจมือไว้ข้างหลัง
คือเป็นอะไรเขาพูดทางทฤษฎีอะไรเขามา
เสร็จสิ้นกระบวนการกฎหมายไปก่อน นอกจากนี้ก็มีรายงานเพิ่มเติมมานะคะว่า
นายหนอหรือว่านายวีรชัยศรีวนึกเนี่ย

ก็เลยคาดว่าเขาน่าจะได้ข้อมูล

ที่ไปข่มขู่รีดทรัพย์จากบริษัทนี้แหละ

แต่ว่าคนที่ถูกจับตามองก็คือในหนอ

จริงผู้ต้องหามีนายวีรชัยศรีวนิกนะครับ
วันนึกกุลก็นายหนอเนี่ยนะ นายศิวัตรหล่ำศรีนะครับ
แล้วก็นายนรงฤทธิทองพันธ์แต่ว่านายหนอนี่คือคนตัวใหญ่เมื่อกี้
ใช่ที่เดินเข้ามาถือกระดาษได้อ้างว่าเป็นหมายนั่นแหละค่ะ
ตัดผมสั้นคมเข้มหล่อหน่อยเนี่ยนะฮะก็นี่แหละครับ
คนสนใจก็กลายเป็นนักแสดงอดีตนักแสดงนะ
แต่ว่าสุดท้ายนะคะเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสายไหม
ก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรี

ขณะเดียวกันผู้ต้องหาเองก็ไม่มีใครที่มีญาติมาขอยื่นประกันตัวแต่อย่างใดค่ะ
ครับในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็พูดถึงเรื่องของนายหนอนะ
เพราะว่าแหล่งข่าวรายงานออกมาว่าเอ๊ะนายหนอเนี่ย
เคยฝึกจรยุทธ์อารักษาบุคคลสำคัญกับเจ้าหน้าที่ทหาร
จึงใช้อาวุธคล่องแล้วก็มีลักษณะคล้ายตำรวจ
คือเขาชื่นชอบเรื่องของการฝึกเรื่องของการแบบนี้อยู่แล้ว
ในการปฏิบัติงานพิเศษหน่วยพิเศษอะไรแบบนี้
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีเปิดบริษัทเกี่ยวกับทนายความใช่ไหมคะ
แล้วก็มีข่าวมาว่าเปิดโทรศัพท์เกี่ยวกับ
ใช่เกี่ยวกับเรื่องของรักษาความปลอดภัย
แล้วเขาบอกนายหนอเคยไปเดินชนถึงขนาด
ผู้บัญชาการปรับปรามยาเสพติดพลตำรวจโทสมหมายเลยนะ

คือไปคุยกับเขาไปขอว่าจะเป็นส่วนหนึ่งใน
ในยุทธการชัยยะสยบภัยรี

ปรามยาเสพติดอยากเป็นครูฝึกนะครับ
แล้วก็ภายหลังมีคลิปออกมานายหนอส่งข้อความ
ขอให้ครูฝึกหน่วยปฏิบัติการพิเศษสยบภัยรี
ช่วยบอกว่าตัวเองเป็นสายลับของ
ปศปรับปรามยาเสพติดได้ไหมแต่ได้รับการปฏิเสธจากเจ้าหน้าที่ของปศ.
เขานะฮะท้ายที่สุดก็เลยโดนจับกลุ่มนะครับ